มาตามนัดเออคุณผู้ชมขามาตามนัดทุกงวดจริงเลย
วันนี้เรามีเลขดีเลขดังรวบตึงมาเลยทีเดียวนะคะ
คนแรกขาประจำคุณผู้ชมค่ะ
เจ้าพ่อน้ำสองพี่มนต์สิทธิ์คำซอยนะคะ
งวดนี้บอกเลยว่าเห็นแล้วกุมขมับจริงคุณผู้ชม
คือกุมขมับที่ว่าเพราะอะไรคือเลขมันสวยไปหมดนะคะ
โพสต์แล้วก็ดูเอาเองไม่รู้จะเอาเลขไหนดีเพราะมันเยอะจริง
เล่นดูสิมาทั้งแผงขนาดนั้นนะ
พี่ก็บอกว่าศูนย์ศูนย์ก็สวยนะเก้าเก้าก็สวย

สรุปว่าเลือกยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมลงท้ายนะพี่มนต์สิทธิ์บอกว่าเอาศูนย์ศูนย์สบอเออ
ถ้าเป็นอย่างนี้เอาศูนย์ซะละมั้งอย่างนี้นะคะ
ก็แล้วแต่เลขที่ชอบอะไรก็ว่าไปนะคุณผู้ชม
พี่มนต์สิทธิ์ก็แซวตัวเองเรื่องเป็นนักเสี่ยงโชคตัวยงด้วย
แซวว่ายังไงไปฟังกันจ้ะ ถ้าหากว่า
ลอตเตอรี่เป็นกีฬาชนิดหนึ่ง ผมคงได้ติดทีมชาติติดทีมชาติ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่าน ติดทีมชาติ ต้อนรับนักกีฬาทีมชาติสาขาเจ็บแล้วไม่จำ
หยอกนะพี่นะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ยแหม
ถ้ากีฬาลอตเตอรี่ถ้าลอตเตอรี่เป็นกีฬา
พี่แกบอกว่าแกเนี่ยระดับทีมชาติแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ถือว่าไม่ธรรมดานะแต่ว่าหลังมาพี่มนต์สิทธิ์เขาก็ดวงดีนะ
ได้ทุกงวดเลยนะก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็ต้องยกให้พี่มนต์สิทธิ์เป็นทีมชาติจริงนะคิดดู
ขนาดเนี่ยล่าสุดอาบน้ำสระผมเสร็จคนมันใจรักคุณผู้ชม
วันนี้ไปซาวน่ากระโดดน้ำร้อนขึ้นมา
คุณเห็นเป็นเลขอะไรแหมอันนี้ขอแอบแซวนิดนึงนะพี่

โอ้โหดูเครื่องหัวเขาสิคะลอตเตอรี่เต็มหัวเลย
โพสต์ข้อความเล่าบอกว่าฝันประหลาดมากเลยฝันว่าขึ้นไปที่สูงสูงนะ
แล้วสักพักเธอก็ลอดใต้ท้ององค์พญานาคว่าอย่างนี้
ฝันมาแล้วเนี่ยแบบนี้ฝันซ้ำไปซ้ำมา๓รอบแล้วนะฮะ
ประกาศเลยบอกว่าฝันว่าไปบนองค์พ่อปู่มานะ
อันนี้ไม่ได้ฝันแล้วบอกว่าไปบนองค์พ่อปู่มา
บอกว่าถ้าถูกสามตัวเนี่ยเดี๋ยวจะมารำให้สวยเลย

พอเจอแบบนี้โอ้โหแฟนคลับบอกว่าดูมันจะมีท่าทีข่าวดีซะละมั้ง
จริงดูหน้าจออ่านตามกันไม่หวานไม่ไหวเลยนะคะ
ว่าแต่ละคนเขาก็เกรงเลขกันแล้วแต่คนจะชอบนะคุณผู้ชม
เราแบบเอามาเล่าให้ดูขำแล้วกัน

โอ้โหหมอลำคนนี้ก็ฝันเหมือนกันค่ะ
แม่บัวผันถังโซของดิฉันเนี่ยแหละค่ะ
อย่างที่เคยนำเสนอไปนะคะแกไปจ่ายตลาด
แล้วพอคนจับไก่นานไงก็เลยไปแผงลอตเตอรี่
แล้วปรากฏนะคุณผู้ชมโอ้โห
มันเป็นที่น่าสนใจอย่างมาก คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปนี้มีตัวเลขที่แม่บอกว่า ค่ะ
เฮ้ยมันตรงกับที่เอ่ยฝันเมื่อคืนเลย
แล้วแม่ก็ฟาดมาคุณผู้ชมฟาดตัวเลขที่เมื่อคืนฝันมา
ส่วนจะเป็นเลขอะไรนั้นคุณผู้ชมค่ะโอ้ย

เพิ่นไปทะเลเพิ่นฝันในเลขนี้พี่น้อง อ่า
ตอนนี้นะคะคอเราเป็นเต่าแล้วนะคะยืดไปหน้าจอแล้วนะคะ

แต่มีเลขที่โดนใจดิฉันอยู่นะคะ
คุณผู้ชมไปดูกันต่อนะคะแล้วก็ลูกทุ่งชื่อดังพี่เกษมคมสรร

เพราะว่าไปจุดประทัดบูชาไอ้ส้มฉุนจำนวนหนึ่งแสนนัดค่ะ
จุดเสร็จนะคะก็มีเลขปลายประทัดปลายฟ้า

เสียงดิฉันอาจจะไม่เพราะแต่ว่าตัวเลขมันตรึงใจมากนะคะ
ตามความเชื่อเลยค่ะหกหนึ่งกับห้าหกสองโดนใจแจ๊กกะลีนอีกแล้วค่ะ
ไปดูกันต่อนะคะพระเอกชื่อดังคนนี้พี่มอสปฏิพาณคุณผู้ชม
บ้านกำลังรีโนเวทนั่นเองนะคะพี่มอสก็ได้โพสต์ภาพนี้นะคะ
พี่มอสเรียกว่าเรือนคุณทวดอยู่ย่านเจริญนคร เจ็ดสิบแปด ค่ะ
แฟนคลับเห็นแล้วก็อู้ว้าวตาโตเลยสิ
เพราะว่าเลขซอยเจ็ดสิบแปดของพี่มอสเขาบอกว่าเลขสวย
ใครจะลองเสี่ยงโชคเจ็ดสิบแปดก็ได้นะคะแต่บอกก่อนค่ะ
พี่มอสบอกแฟนคลับแล้วที่หน้าจอค่ะพี่ซื้อ

ว่ากันไปพี่มอสเนี่ยต้องจับตาดูให้ดีนะเธอ

ใช่นางก็เลยมีแฟนคลับมาถามตัวเลขเยอะช่วงนี้

เราไปส่องนางงามค่ะรถป้ายแดงของคนนี้เลยนะคะ

ถอยเน้นป้ายแดงมาเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองค่ะ
จากเอวของนางแล้วเราดูที่ป้ายแดงนั้น

ฮอนกฮูกอุ๊กนะคะหกสี่

เอาเป็นว่าพรุ่งนี้นะคะเกาะติดไทยรัฐทีวีของเรา
ถ่ายทอดสดบ่ายสองโมงหลังจากจบบันเทิงไทยรัฐ
ทุกคนจะรวยทุกคนจะเห็งทุกคนจะปัง
เพราะบันเทิงไทยรัฐปั๊วมาก

แฟนรายการเราอาจจะมีมาน้ำแดงผ้าสามสี
ทำโต๊ะรายการเราหรือเปล่า

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาแบบไปซื้อลอตเตอรี่เราต้องทำงานด้วยนะ